สำหรับใหม่ดาวิกากับน้ำตาลชะลิตา
คือเขาบอกออกมาปฏิเสธไปทีนึงแล้วใช่ไหม

เขาไปเจอกันในงานแอลแฟชั่นวีค

งานนี้จะเป็นการสยบข่าวเกาเหลาได้หรือไม่

แล้วก็คิดตามกันต่อนะคะ
ไม่ได้คุยเรื่องข่าวเลย

คือเหมือนก็หวัดดีกันแค่นั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ไม่ได้เคลียร์กันว่าข่าวอะไรยังไง

นู่นนี่นั่น โอ้

มาหวัดดีอะไรอย่างนี้ก่อน
ค่ะ ไม่ได้ ได้ถ่ายรูปอะไรกันไหมคะ

เรียกว่าเคลียร์วันนี้ไม่มีปัญหาเลย ใช่